มีเรื่องที่เราเห็นแล้วอึ้งเหมือนกันนะ
คุณใบปอรัติการฉายามราชนีรถแห่
คือเขาไปขึ้นเล่นบนเวทีที่โคราชมีคนจ้างไป
ระหว่างที่ร้องเพลงอยู่นะผู้จัดการก็ยืนอยู่ข้างหลังใช่ไหม

แต่เป็นมือกีต้าที่เขามีการว่าจ้างมาแทนวงดนตรี ค่ะ

ระหว่างที่คุณใบปอมรัตยากำลังร้องอยู่

มือกีต้าเอากีต้าออกมาทุ่มลงพื้น
แล้วผลักผู้จัดการหัวแตกเลย

ลาโคลาโคลาฉันน้ำแตงโมบาฉันโคลาโคลาโคลาฮ่าฮ่ากูจะมาทนให้เมาฮ่าเป็นเอวแต่เช้าได้ไหมอะกูจะกันไม่เป็นขับรถไปเจอกูผู้ชายแล้วมาจะโหดโหดจับแข็งไม่สะดุกดื่มเหล้าไม่สนัดกูจะนัดเอามายืนฟังเพลงดึกแล้วนั่นไม่หลับอยากเต้นไม่ลุกหลับอย่ามองกันเลยตัวเอง เป็นกุลสตรีที่รักสนุกชอบไปบุกตามผับตาม

คือเขาวิ่งใส่แล้วผู้จัดการเขาหัวไปกระแทกแล้วหัวแตก

กันทั้งเวทีครับเพราะว่ามือกีต้าเนี่ยไปทำแบบนี้คุณผู้ชม
คนกำลังสนุกกับคุณใบปอรัตยากำลังแสดงโอ้โหเพลงกำลังมันเลยนะ
ไปแสดงที่พิมายที่จังหวัดนครราชศรีมา
เหตุการณ์เกิดขึ้นคืนยี่สิบเอ็ดตุลาคม
แต่อย่างที่เราเห็นระหว่างที่คุณใบปอกำลังสนุกสนาน

ทีมวงดนตรีที่มาเล่นเนี่ยเขาถูกว่าจ้างมาเล่นแทนวงดนตรีประจำของของวง
ไม่ใช่มือกีต้าประจำ

ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นก็เอากีต้าออกมาทุ่มลงพื้น
แบบนั้นทั้งที่กำลังแสดงอยู่
คือเพื่อนในวงพยายามเดินไปแล้วเฮ้ยใจเย็น

เหตุผลต้องยืนเพราะก่อนขึ้นเวทีเขามีพฤติกรรมแปลกอยู่แล้ว
หมายถึงว่ามือดนตรีนะผู้จัดการก็เลยขึ้นมายืนเอาไว้ก่อนดีกว่า

เพื่อนในวงเริ่มเข้ามาเฮ้ยใจเย็นอย่าเพิ่ง
เป็นอะไรเริ่มโวยวายแล้วคุณใบปอก็ร้องไปเนี่ยเพื่อนเสื้อเหลืองเริ่มเดินมาแล้ว
แต่มันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นไงไม่คาดคิดเลยทุกคนตกอกตกใจมาก
คนที่โดนวิ่งชนคือคุณแป้งคุณแป้งคือผู้จัดการของใบปอนะฮะ
ร่างกระเด็นไปหัวแตกเข่าแตกเจ็บไหล่เจ็บสะโพก
สักพักหนึ่งใบปอบอกหยุดเดี๋ยวก่อนเกิดอะไรขึ้นหยุดหยุดก่อนไปดูอาการผู้จัดการก่อน
ทุกคนตกใจแขกตกใจแดนเซอร์ตกใจคนอื่นตกใจหมดเลย
หลังเกิดเหตุมันเกิดอะไรขึ้นคุณใบปออัดคลิปเล่าเหตุการณ์นี้ให้ฟังครับ ถอดเสื้อแล้วก็โวยวายแล้วก็ซี้หน้าปอซี้หน้าปอขึ้นมาปออยู่ทั้งเวทีเนาะปอก็ร้องเพลงอยู่เราอยู่หลังเวทีแล้วเราก็ซี้หน้ามา
ต้าเนี่ยเดือดมาตั้งแต่ยังไม่ขึ้นเวทีแล้วนะฮะก็คงคิดว่าน่าจะดื่มมาแหละแต่ไม่คิดว่าอาจจะเมาอะไรขนาดนี้ตัวเอง
เป็นผู้จัดการมีหน้าที่ในการดูแลนักร้องไง

ไม่ให้เหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นแต่มันก็เกิด

ล่าสุดไปแจ้งความไปลงบันทึกประจำวันที่สพพิมายแล้ว
ให้ดำเนินคดีกับผู้มือกีต้าคนนั้นเป็นที่เรียบร้อย
ข้อหาทำร้ายร่างกายและทำให้เสียชื่อเสียง

รวมถึงเดี๋ยวจะฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายกันด้วย